ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ปราจินบุรีคุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
เสพยาบ้าแล้วหลอนแล้วเอามีดแทงภรรยาได้รับบาดเจ็บหลายแผลเลยค่ะ
นี่เป็นตอนที่ตำรวจสภสะบัวที่กบินบุรีปราจินบุรีไปจับกลุ่มตัวนายณรงค์ศักดิ์จันทรสิทธิ์นะคะ
หลังจากที่เอามีดแทงภรรยาบาดเจ็บแล้วก็ไปเดินอยู่บนถนนสายหาดนางแก้วกบินบุรีค่ะ
จับได้ตรงถนนเลยนะคะพอควบคุมตัวได้เนี่ย
ก็ไปตรวจค้นบ้านที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้น
ที่นั่นเนี่ยนะคะมีเส้นผมมีกองเลือดแล้วลอยคราบเลือด
หยดเป็นทางจากด้านบนมาอยู่ที่พื้นห้องนะคะ
ขวดเหล้าถูกทุบแตกละเอียดอยู่บนมุมห้องแล้วก็ไปเจออุปกรณ์เสพยาบ้าอยู่จำนวนหนึ่งด้วยนะคะ
ใต้โต๊ะมีมีดปอกผลไม้อยู่เล่มหนึ่งทีนี้พอเข้าไปดูในห้องลูกชายเนี่ย
เจอมีดทำครัวปลายแหลมหลายเล่มเลยค่ะคือเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
มักจะหลอนว่ามีคนมาทำร้ายก็เลยเอามีดมาไว้ป้องกันตัวลูกชายเนี่ย
ก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยก็เลยเอามีดพวกนี้มาเก็บไว้ในห้องของตัวเอง
นะคะนายนรงศักดิ์เนี่ยเอามีดทำครัวแทงนางมาลีแก้วสอนภรรยา
ที่ใต้ราวนมซ้ายแล้วก็ที่นิ้วก้อยขวาอีกหนึ่งแผลนะคะ
คือหลังเกิดเหตุเมื่อตอนห้าทุ่มของเมื่อคืนนี้
ก็ไปขอให้ลูกชายผู้ใหญ่บ้านขับรถไปส่งที่กบินบุรีนะคะ
ผู้บาดเจ็บเดินไปขอให้ลูกชายผู้ใหญ่บ้านพาไปส่งโรงพยาบาล
ก็ไม่ได้บอกว่าถูกสามีแทงพอไปถึงโรงพยาบาลถึงได้รู้ว่าถูกแทง
หมอเนี่ยเย็บไปสี่เข็มนะคะส่วนนายนรงศักดิ์สามีหลังจากถูกควบคุมตัวได้
ก็รับสารภาพว่าเสพยาเสพติดค่ะผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
ปกติสามีภรรยาคู่นี้จะทะเลาะกันแล้วก็แยกกันไป
แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ค่ะสามีจะกินเหล้าแล้วก็ทะเลาะต่อย
ตบตีกันอยู่บ่อยแต่ไม่ถึงกับทำร้ายกันหนักเท่าครั้งนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุครั้งล่าสุดเนี่ยไม่ได้บอกใครมารู้ตอนเช้านี่แหละ
พอรู้ว่าคนร้ายกำลังเดินทางอยู่กลางทางก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มได้ในที่สุดค่ะ